เมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาในช่วงเวลาห้าทุ่ม

ในการผ่านเข้าสู่รอบสิบหกทีมสุดท้าย

ในกรณีที่เรานั้นต้องจบอันดับสามที่ดีที่สุด
และสุดท้ายครับสี่คะแนนนี้มีคุณค่ามาก
เพราะว่าผลอีกคู่หนึ่งในกลุ่มเดียวกันก็เป็นใจ
ทำให้ไทยนั้นเก็บได้สี่คะแนน
แล้วสามารถผ่านเข้าสู่รอบต่อไป
ในฐานะอันดับสองของสายครับ

อารับเอมิเรตซึ่งเราคาดการณ์แล้วเป็นงานยากครับ
เจ้าภาพด้วยแล้วก็เขาต้องการเข้ารอบเป็นที่หนึ่งของสาย

จังหวะลุกเร็วครับเขาสวนกลับ
ในจังหวะที่แบ็คของเรานั้นลอยขึ้นไปครับทิสตองโด

เพียงแค่เจ็ดนาทีแรกอาลีมับคูณครับมงซ้ำ
บอลจังหวะนี้เร็วมากนะครับไทยก็ไม่ทันตั้งตัว
อดิศรพรมรักพยายามจะเซฟด้วยการใช้แขนแต่ว่าไม่ไม่ได้แล้วครับ
ต่อให้ไม่เข้านี้ก็ต้องเสียจุดโทษต่ออยู่ดีครับ
จากนั้นมีโอกาสนะครับ อดิศักดิ์ไกรสอนได้ลูกจ่ายของธีรศิลป์นะครับ
แล้วก็ลูกนี้ครับที่มาของการตีเสมอครับ
ธีรสินเนี่ยยิงไม่โดนบอลไปชนธิติพันธ์ครับ
วิ่งมาจากแถวสองครับ ต้องชมครับความไม่ยอมแพ้ของเจ้านิว
แล้วก็ต่อส้นหนึ่งจังหวะบอลมาเข้าทางอีกทีหนึ่ง
จิ้มครับเดี๋ยวดูอีกครั้งหนึ่งครับ
วิ่งไม่หยุดเลยครับธิริพันธ์บอลชนเขาหนึ่งจังหวะนะครับ
พอตอกส้นโดนประตูปุ๊บก็ยังไปเข้าทางของนิวอยู่ดีครับ
ได้จิ้มก่อนจะถึงมือของอารียูเซฟนะครับ
หนึ่งต่อหนึ่งครับได้ประตูนาทีสี่สิบเอ็ดครับทีมไทย
จากนั้นกลับมาสู้กันในช่วงท้ายเกมนะครับ
มีโอกาสของอารีบับคูดด้วยครับ
พลิกยิงแล้วก็ข้ามคานออกไปหนึ่งต่อหนึ่งครับ
สกอร์เนี่ยเรามีหนึ่งแต้มในเข้ารอบแน่เลยครับ
แต่จะเป็นที่สองที่สามเท่านั้น
กลับมาสู้กันต่อในช่วงครึ่งหลังได้ยิงครับ
มีจังหวะเติมเกมขึ้นมาหลายต่อหลายครั้ง
มิก้าชูดนศรีถูกเปลี่ยนตัวออกด้วยนะครับ
ในช่วงครึ่งแรกนะครับ

เปลี่ยนตัวลงมาเราเปลี่ยนตัวถูกจุดทั้งหมดนะครับ
รักษาสกอร์เอาไว้ได้ฟรีคิก
จังหวะนี้ยิง หลุดกรอบไปครับอาเมดคาริล

เป็นครั้งแรกในรอบ สี่สิบเจ็ด ปีนะครับ
ที่ผ่านเข้ารอบในเอเชียนคลับมาเนี่ยนะครับ

ตั้งแต่ปี หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบสอง ที่ไทยเป็นเจ้าภาพครั้งนั้น

แบ่งเป็นสองกลุ่มแล้วไทยเนี่ยเสมอหนึ่งแพ้หนึ่ง

ผมว่าทุกคนวันนี้มันเป็นวันที่แบบ

คือทุกคนดีใจมากถึงแม้ผลจะออกมาแบบเสมอ
แต่ว่าคือผมรู้สึกขอบคุณโค้ด

คือถ้าผมแบบไม่มีพวกเขาอะไรอย่างนี้
ผมว่าทีมชาติไทยก็ไม่สามารถที่จะแบบผ่านเข้ารอบไปได้
สิ่งหนึ่งที่ทีมชาติไทยแบบ strong point มากก็คือแบบ
ทุกคนมีความสามัคคีครับ
โคตรดีใจเลยแบบดีใจมากอะไรอย่างนี้
ก็เป็นรายการที่แบบรอมาสิบสองปีอะไรอย่างนี้
แล้วสุดท้ายก็ได้กลับมาเล่น
ถึงแม้ว่าช่วงแรกมันอาจจะแบบปัญหาในทีมค่อนข้างเยอะอะไรอย่างเงี้ย
คือแพ้ในนัดแรกอะไรอย่างนี้
ศรีครับกองหลังลูกครึ่งไทยเวลส์นะครับที่ลงเล่นแทนพรรษาเหมิบูลเป็นตัวจริงนะครับในเกมเมื่อวาน แล้วก็ต้องถูกเปลี่ยนตัวออกเพราะว่าเขาไปปะทะกับทางอิสมาเอลอาฮามาดีผู้เล่นของ ยู เอ อี นาทีที่ ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ แตกครับคิ้วซ้ายเนี่ยแตกโอ้แผลก็ใช้ได้เหมือนกันนะครับแต่เจ้าตัวก็โพสต์ข้อความ
ครับผ่านทางสื่อโซเชียลมีเดียของตัวเอง บอกว่าภูมิใจมากเจ็บนิดเดียวครับ เดี๋ยวก็หายครับ แล้วก็ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ ไปดูผลที่คู่ในกลุ่มเดียวกันบาเรนชุดสีขาวพบกับอินเดียครับ คู่นี้ถ้าเกิดบาเรนชนะได้ไทยก็จะเป็นรองแชมป์กลุ่มนะครับคือลุ้นไปพร้อมๆกันนะครับสถานการณ์ที่ผมพูดถึงตอนนั้น แต่ถ้าเกิดว่าอินเดียไม่แพ้เนี่ยไทยจะเป็นอันดับสามนะครับและนาทีสุดท้ายครับอินเดียเคลียร์บอลไม่ขาดครับ แล้วกลายเป็นว่าทำฟาวล์เสียจุดโทษ
แล้วก็อินเดียเนี่ยตกรอบแบบที่ไม่น่าเชื่อเหมือนกันหลังจากที่เกมแรกชนะไทยขาดลอยถึงสี่ต่อหนึ่ง
จากการเข้ารอบ สิบหก ทีมเอเชียนคลับล่าสุดสมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยครับ
เพื่อตอบแทนความทุ่มเทและทำให้คนไทยทั้งประเทศมีความสุขเพื่อ ให้รอบต่อไป
เมื่อรวมอัดฉีดอีกห้าล้านก่อนหน้านี้ที่เราชนะบาเรนทำให้ทีมช้างศึกได้ไปแล้วสิบห้าล้านบาทครับ
ซึ่งต้องลุ้นระหว่างเกาหลีใต้แล้วก็จีนนะครับซึ่งเป็นอันดับหนึ่งนะครับ
เนื่องจากว่าตอนนี้เนี่ยจีนเนี่ยแต้มกับเกาหลีใต้เนี่ยหกแต้มเท่ากันแต่ว่าจีนเป็นที่หนึ่งของสายอยู่เนื่องจากว่าประตูได้เสียนั้นดีกว่า
พร้อมช่วยทีมในเกมตัดสินแชมป์กลุ่ม ซี วันพุธที่ สิบหก มกราคมนี้นะถ้าเกิดว่าเกาหลีใต้นะครับ
พวกเขาสามารถเอาชนะจีนได้นะครับเราจะเจอกับจีนก็ต้องดูเลยครับว่าผลออกมาจะเป็นยังไงครับ